กรณีที่มีการร้องเรียนในโลกโซเชียลนะครับ
เอาภาพของฝรั่งที่กำลังคลั่ง
แล้วก็ควงมีดสปาต้าออกมาจะฟันเพื่อนบ้าน

ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
ฝรั่งคลั่งควงสปาต้าโต้ว่าตัวเขาไม่เพี้ยน
แต่ว่าเขาบอกว่าลูกสาววัยเจ็ดขวบของเขา
ถูกเพื่อนบ้านทำร้ายก่อน
ส่วนเพื่อนบ้านก็แฉว่าฝรั่งคนนี้ป่วยเป็นโรคประสาท
แล้วก็ในโลกโซเชียลนะ เรื่องร้องเรียนตรงนี้
ก็เหมือนมีการพาดหัวกันว่าใครกันแน่ประสาท

ขณะชายชาวต่างชาติชื่อนายอเล็กซ์คลั่งนะครับ
ถือมีดไล่ฟันแล้วก็ปีนขึ้นไปอยู่
บนหลังคาบ้านของตัวเขาเองนะครับ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าได้แจ้งตำรวจแล้ว

เพราะฝรั่งปีนหนีขึ้นไปบนหลังคาบ้านเอะอะโวยวาย
และคลิปนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
แต่ละครั้งนะพวกเราก็แจ้งตำรวจ

เนื่องจากฝรั่งคนนี้ยังไม่ได้ก่อเหตุทำร้ายใคร
แต่เนี่ยความคลั่งของเขาทำให้เพื่อนบ้านก็กลัวไปหมดแล้วนะครับ

ก็ต้องลงพื้นที่ในการตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็ไปตรวจสอบบริเวณถนนเกษตรศิลป์ซอยสอง
อำเภอเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี

หลังหนึ่งเป็นของนายอเล็กซ์ชาวแคนาดา
ฝรั่งที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะครับ
แล้วก็อีกสองหลังเป็นบ้านที่เปิดเป็นร้านซักรีดหนึ่งหลัง
แล้วก็เปิดเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งหลัง

สามหลังนะ ใช่ครับโดยเจ้าของคลิปและเป็นคนนำมาโพสต์เนี่ย
เธอเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านซักรีด
คือสองคนนี้สองเจ้าของบ้านนี้
ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีของนายอเล็กซ์ทั้งสิ้นนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ต้องพูดคุยกับสองคนไทยก่อน

โดยทางสองคนไทยเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ฝรั่งคนนี้เขาเคยก่อเหตุฉีดน้ำในบ้านของเขา
แต่กระเด็นเข้าบ้านของคนอื่นที่อยู่ใกล้กัน
ต่อมาเขาก็คลุ้มคลั่งถือไม้ทำท่าข่มครู
ทำแบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วรุนแรงขึ้นไปเรื่อย
พวกเขาจึงตัดสินใจติดกล้องบันทึกภาพไว้

ลูกจ้างที่เป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
ก็ถูกฝรั่งคนนี้ข่มขู่ด้วย
ฟังเสียงพวกเธอเนี่ยเล่าให้ฟังดีกว่าฮะ หนูว่าเรียกตำรวจสามครั้งแล้ว ไม่มีใครช่วยเหลือได้เลย แล้วเวลาหนูนอน
ต้องเปิดกล้องอะ คือหวาดระแวงไปหมดเลยว่า แม่งข้ามมาหรือเปล่า ใช่เพราะว่า ติดกันมันสามารถข้ามมาได้แล้วเมื่อวานนะคะพี่เขาเดินข้ามหลังคามาถึงบ้านหนู คือด่าด่าตำรวจก็เต็มเลยนะเขาก็ยังเป็นอย่างเงี้ย
หนูก็เลยคิดว่าถ้าอยู่ดีเขาหล่อนข้ามมาแล้วแบบ

เรานอนอยู่แล้วนอนหลับลึกเนี่ยเราจะทำยังไง

ทางเราก็บอกว่าอยู่ว่าถ้าเสียงดังมาบอก
มีอะไรเราจะเคลียร์เราจะเบาลงเพราะเราเพิ่งจะมาอยู่ใช่ไหม
คือคนมาอยู่ทีหลังเขาต้องเกรงใจคนอยู่ก่อน
แต่ทางผมกับพี่เขาก็ไม่เคยรู้จักกับเมื่อกี้มาก่อนเลย
ก็แค่คุยกันธรรมดาแต่มันไม่อย่างนั้นสิ
มันละลานพี่เขาพอพอไม่ว่า
มันก็มาเอาทางนี้ด้วยเพราะเอ๊ะทางนี้มาคุยกับทางนี้
มันก็ว่าเป็นพวกกันแหละ
เขามีการเปิดเผยนะครับว่านายอเล็กซ์เพิ่งมีอาการคลั่งได้ประมาณเจ็ดวัน
โดยช่วงวันแรกก็แค่ถือไม้เดินไปเดินมาหน้าบ้าน
แต่ช่วงหลังเริ่มมีอาการหนักขึ้น
เริ่มถือกระบองยาวถือมีดพกแล้วก็เดินไปเดินมา
พร้อมกับพูดจาคุกคามรวมถึงหวาดระแวง
เพื่อนบ้านจะไปทำร้ายลูกสาววัยเจ็ดขวบของเขา
ซึ่งอาการเริ่มรุนแรงขึ้นแล้วก็ข่มขู่
ให้เพื่อนบ้านระวังตัวนะ
แล้วก็บอกว่าเวลาของพวกคุณหมดแล้ว
และนายอเล็กซ์ก็ไปเขียนตัวเลขบนเสาไฟฟ้า

เขียนสิบเก้าแปดจนกระทั่งเขียนมาสามวันแล้ว
เพื่อนบ้านก็กลัวสิเมื่อไหร่ถ้าถึงศูนย์นับถอยหลังถึงศูนย์
เขาจะทำร้ายเพื่อนบ้านหรือเปล่านะครับ
ระหว่างที่ผู้สิทธิ์ของเราสอบถามเพื่อนบ้านอยู่นั้น

มีอาการโมโหที่สื่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกับเพื่อนบ้าน
ก่อนที่ผู้สื่อข่าวจะไปพบกับภรรยาชาวไทยของนายอเล็กซ์

แล้วก็บอกว่าเธอและสามีเนี่ยคือนายอเล็กซ์เนี่ยนะ
เลิกรากันไปนานแล้วแต่เธอก็มาดูลูกบ้าง
เพราะว่าสามีซื้อบ้านหลังนี้อยู่กับลูกสาววัยเจ็ดขวบ

เท่าที่ทราบปัญหามาจากเรื่องน้ำที่เพื่อนบ้าน
ที่ทำธุรกิจซักรีดเนี่ยน้ำมันซึมเข้าบ้านของนายอเล็กซ์ กับเรื่องของการทิ้งขยะหน้าบ้าน นายอเล็กซ์จึงรู้สึกว่าถูกคุกคามแต่ช่วงนี้นายอเล็กซ์เนี่ยตกงาน อืม ค่ะ
ก็คาดว่าเขาก็เลยเครียดจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ที่แบบ ออกมาในคลิป ออกมา

จากนั้นชุดตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาก็ลงพื้นที่
นายอเล็กซ์ก็ยอมมาเจรจาพูดคุยกับตำรวจ

โดยเขาพาตำรวจไปที่บ้านชี้ให้ดูความเสียหายบริเวณรอยต่อระหว่างบ้านเขา
กับร้านซักรีดซึ่งอยู่ติดกันนะครับ
ซึ่งเขาก็ร้องเรียนบอกว่าน้ำในร้านซักรีดเนี่ย
มันมาที่บ้านเขาฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ
ซองไอศูนย์
Anybody else's. No, Paramisi, you need to stop talking and listen. Stop talking and listen. Or stand on the wrong side over there and in there. คือนายอเล็กซ์พาตำรวจแล้วก็ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปเลย

กับบ้านของผมเนี่ยแล้วจะรู้คำตอบทั้งหมดนะครับ
แล้วก็บอกว่าพวกเขาสมควรที่จะกลัวผมแล้ว
สำหรับสิ่งที่พวกเขาทำเพราะพวกเขาต้องชดใช้

และไม่ยุติธรรมกับคนอื่นกับประเทศไทยนะครับ
ขณะที่เราก็ต้องไปถามเจ้าของร้านซักรีดนะ

เข้าไปดูถึงในร้านเลยว่าไหนดูหน่อยซิท่อต่ออะไรมายังไง
ก็ยืนยันว่าระบบน้ำไม่ได้กระทบไปถึงบ้านของนายอเล็กซ์นะฮะ
ย้ายมาอยู่บ้านนี้ประมาณสองเดือนเท่านั้นเอง
นายอเล็กซ์ไม่อยากให้ใครมาเช่าบ้านใกล้
โดยอ้างว่าจะเสียพื้นที่การใช้สอย
ซึ่งเขายังบอกอีกนะครับว่าพื้นที่หน้าบ้านของเขาน่ะ
เคยใช้จอดรถปูผ้าให้ลูกนั่งเล่น
แต่เมื่อเพื่อนบ้านมามาเปิดร้านซักรีดแบบนี้นะครับ
บางครั้งลูกค้าก็ไปจอดรถหน้าบ้านของนายอเล็กซ์เลยทำให้
นายอเล็กบอกว่าไม่พอใจแต่ก่อนลูกเขามาเล่นตรงนี้ได้นะครับ
และนายอเล็กซ์ยังสาดน้ำเหม็นมาใส่เสื้อผ้า
ที่ลูกค้าเอามาให้ซักอีกที่ร้าน

คือเธอก็มองว่าทุกคนเขาไปทิ้งกันที่ถังขยะส่วนรวม

ครับไม่เคยมีใครเอาไปทิ้งไว้อะไรแบบนี้นะฮะ

น้ำจากน้ำท่อน้ำทิ้ง
ให้ช่างเดินก็จะมาตามแนวอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มาทิ้งในห้องน้ำบ้านเรา

ก็แค่นี้แล้วน้ำที่ใช้ภายในบ้านก็ชกวนออกมา
น้ำที่ใช้ภายในบ้านก็จะลงไปข้างล่างที่เขามีบอก
ทุกบ้านก็จะเป็นอย่างนี้กันหมด
ก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่ามันจะไปได้ยังไง
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องหยุดเรื่องราว
ไม่ให้มันลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้นะฮะ
เพราะว่ามันก็มีหลายครั้งแล้วนะ
และครั้งล่าสุดก็เป็นการถือมีดสปาต้า
แล้วก็นับเขาดาวน์นับถอยหลังนะครับ
เรื่องต้นตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาให้ข้อมูลนะครับ
ยังไม่สามารถเจรจาหาข้อตกลงให้แก่ทั้งสองฝ่ายได้

หลังจากรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกคุกคามนะครับ
เรื่องต้นจะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดอย่างละเอียด
ร่วมกับพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทยา
ซึ่งทางทนายส่วนตัวของนายอเล็กซ์เอง
ก็ขอพื้นที่ความเป็นส่วนตัวให้กับลูกความ

ก็ระบุว่าหลังจากนี้คงต้องสอบถามไปยังผู้เช่านะครับ
ว่าได้ทำอะไรที่เป็นการรบกวนนายอเล็กซ์

อย่างไรเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ค่ะ

พัทยาเมืองท่องเที่ยวด้วย
แล้วก็มีชาวต่างชาติมาอาศัยอยู่
บางทีทำกินอยู่นะคะยิ่งมาอยู่ด้วยกันแบบนี้

เข้าใจถึงวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่
เป็นว่าปัญหาเพื่อนบ้านแม้คนไทยด้วยกันยังทะเลาะกันนะฮะ
หวังว่าคงจะไกลเกลี่ยกันเรียบร้อยนะคะ